จากเรื่องของการบินมาต่อที่เรื่องของรถยนต์กันบ้าง
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรามีการใช้สนามที่ฮอกไกโดของญี่ปุ่น
มีมาตรฐานที่ต่างไปจากเดิมนะครับ
เพื่อโชว์ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่เล็กที่สุด
แต่ว่าทรงพลังมากที่สุดติดตามจากรายงานครับ

เหนือระดับน้ำทะเลในจังหวัดโออิตะ

ผสานลมหนาวที่พัดแรงมาเป็นระยะ

เราจะพาสื่อมวลชนจากประเทศไทยมาทดสอบรถที่ประเทศญี่ปุ่น
หรือเป็นสนามรถแข่งระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น

ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด
ซึ่งเป็นรถทดลองประกอบให้สื่อมวลชนได้ลองขับเป็นครั้งแรก
ที่สำคัญวันนี้นะฮะเรามีการนำเอารุ่นที่ยังไม่เปิดตัวนะฮะ
ให้ทุกท่านได้ทดสอบด้วยนะครับ
ก็ตันชื่นชอบเลยครับว่ารุ่นนี้ออกมาน่าจะต้องขายดี
เช่นเดียวกับ เอ่อ รุ่นเกียร์ธรรมดาที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนครับ
บนระยะทางกว่า สี่พัน เมตร ในสนามออโตโปลิส
ทั้งต้นจัดปลายแรงแต่เสียงเครื่องยนต์กับคำรามออกมาอย่างแผ่วเบา
ทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารเงียบสนิทแถมยังเข้าโค้งนุ่มหนึบ
โดยเฉพาะเกียร์ หก สปีดใหม่ลูกนี้ สร้างความประทับใจให้สื่อมวลชนที่ทดสอบเป็นอย่างมาก
ที่รีดพละกำลังออกมาอย่างเกินตัว ไม่ว่าจะเร่งแซงหรือทำความเร็วทำได้ดีกว่าที่คิดไว้
เปลี่ยนความเชื่อเดิมๆว่าเครื่องเล็กกำลังก็จะเล็กไปตามเครื่องให้หมดสิ้นไป
รถรุ่นใหม่นี้เป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกจริงๆนะคะ เพราะว่า ให้ทั้งกำลังที่สูงนะคะ
แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ แรงบิดสูงมาก ที่สำคัญที่สุดคือเสียงเงียบ
ทีมงานอีซูซุยังสร้างความประทับใจในทริปนี้เพิ่มเติม
ด้วยงานเลี้ยงรับรองอาหารข้ามพื้นเมืองแบบญี่ปุ่นแท้ในชุดยูคาตะ
พร้อมการแสดงตีกลองไทโกะซึ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นเมืองของชาวโออิตะ
ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง
ที่ทุกคนจะเดินทางกลับสู่เมืองไทยในวันรุ่งขึ้น
ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถปิกอัพในตลาดเมืองไทย ก็เตรียมเปิดตัวอีกประมาณไม่ถึง สอง เดือนก็รอดูว่ารถรุ่นนี้จะมาเจาะตลาดในเมืองไทยได้อีกมากน้อยแค่ไหน